ข่าวอะไรอ๋อข่าวนี้คุณผู้ชม
ต้องบอกว่าช่วงที่เปลี่ยนผ่านมาในปีนี้เนี่ยเราเห็นเราดาราหลายคนเนี่ย
เขามีการย้ายค่ายย้ายสังกัดกันไปเยอะแยะ
บางคนก็บอกว่าอย่างที่บอกเนหรือเปล่าบ้างอะไรต่างบ้างนะคะ
แต่ว่าเธอคนนี้สาวเกรทพัสสิตาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกกล่าวหาว่า
ฉีกสัญญาจากค่ายเดิม

คุณเขาอยู่วิกนี่พระรามสี่

คือเดี๋ยวนี้ดาราก็เยอะเราก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันก็เยอะ
คุณผู้ชมแล้วเธอก็ออกมายืนยันด้วยว่า
ไม่ได้มีการฉีกสัญญาจากต้นสังกัดเดิมเป็นการจากกันด้วยดี
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เพิ่งจะโบกมือบ๊ายบายวิกพระรามสี่
แบบสดร้อนเลยนะคะสำหรับนักแสดงสาวหน้าสายเกรทพัสสิตา
คือล่าสุดเจ้าตัวเขาก็ออกมายืนยันผ่านสื่อเลยว่า
ตอนนี้ค่ะเพิ่งจะไปจรดปากกาเซ็นสัญญากับวิกหมอชิดนานถึง ห้า ปีด้วยกันนะคะ
พร้อมชี้แจงเลยว่าเจ้าตัวไม่ได้ฉีกสัญญาค่ายทีวีซีนแต่อย่างใด
ยืนยันว่าสัญญากับสังกัดเดิมยุติตามกำหนดเวลา
เหมือนเดิมตามปกติไม่มีอะไรแน่นอน
แล้วก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับอาปิ่นนัทธนัน
ผู้ใหญ่ค่ายทีวีซีนด้วยความเข้าใจ

ส่วนประเด็นข่าวเมาส์ว่าแบงค์อาทิตย์
ตนักแสดงวิกพระรามสี่เพื่อนร่วมสังกัดเดิม
เป็นคนดึงเจ้าตัวข้ามช่องนั้น
เกรทเขาปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่ความจริง
แล้วก็ออกตัวว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอน
ของนักแสดงตามปกติค่ะ สัญญาหมดค่ะแล้วก็ไม่ได้
สัญญาค่ะ เราแบบไปฉีกสัญญาอะไรอย่างงี้ ไม่มีไม่ได้ฉีกเลยค่ะ คือก็เป็นไปตามระบบทุกอย่างค่ะ จริงๆน้องเกรซไม่ได้เซ็นช่องค่ะ เออไม่ได้เออไม่ได้เซ็นช่องโดยตรง คือเซ็นกับค่ายค่ะ เกรซคุยกับอาปิ่นโดยตรงอะนะคะอาก็ไม่
ได้ว่าอะไรอาก็ยินดีค่ะคือเราก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้โอกาสจากอามาเยอะค่ะ
เปอร์เซ็นต์ในการรับงานถามว่าที่อยู่ค่ายเก่า
มันได้น้อยเพราะว่าหนูอยากเรียนแบบ
เราก็ทำงานลำบากเหมือนกันค่ะแบบ

ก็ได้ลุยเต็มที่เพราะว่าเราก็เรียนจบแล้วค่ะ
จริงน้องเกดไม่ได้คุยกับพี่แบงค์เรื่องนี้เลยค่ะ
แต่เราก็รู้ว่าเขาไปช่องเจ็ดตั้งแต่ตอนที่เราถ่ายละครด้วยกันแล้วค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบอะไรแบบส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้คุยกันยังไม่ได้คุยกัน
พอข่าวออกไปที่เห็นก็คือผู้จัดการคุยค่ะ
ติ๊กผู้จัดการเป็นคนเป็นคนคุยแบบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
แล้วก็เวลาตอนที่เราไปแคสต์ช่องเจ็ดก็คือผ่านแบบกระบวนการทุกขั้นตอน

การที่ดาราหรือว่าใครหลายคนเขาจะไปทำงานหลายช่อง
หรือว่าข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ได้เป็นเรื่องหวือหวาตื่นเต้นเหมือนที่ผ่านมาเท่าไหร่
แล้วเราก็เห็นกันมาตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กบ้างใครบ้างเยอะแยะมากเลยนะคะ
คือไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะไปฉีกสัญญาแล้วก็หนีมาซะหมด
ไม่ได้มีใครไม่ได้มีใครดึงตัวใครหรอกบางทีเราอยู่ตัวเองเราก็จะรู้ว่าเออเราเหมาะกับตรงนี้หรือเปล่า
เราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะก้าวหน้ามากกว่านี้ไหม

ก็เป็นธรรมดาคุณผู้ชมเราต้องรู้ตัวเราว่าเราอยากลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นหรือเปล่า

ไม่จะตีกับโปรดิวเซอร์พูดมาในหู
เขาบอกว่าพูดถึงตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ